ใครที่เป็นสายห้อยจ้อบอกเลยวันนี้จะพาไปกินห้อยจ้อกั้งคุณผู้ชมผ่านหนองมนชลบุรีนะไม่แวะถือว่ามาไม่ถึงอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามในช่วง ตลอดกิน
แม่กล้าพูดได้เลยห้อยจ้อกั้งในประเทศไทยยังไม่มีใครทำเป็นห้อยจ้อ
ห้อยจ้อปูก้อนแล้วโคตรปูมาดูด้านนี้ได้เลยโคตรปูของเรานี่เด็ดมาก เย็นตาโฟ
มีกุ้งมีกั้งอะไรจัดให้อลังการ
ธรรมดาแล้วนะแม่ไม่ให้ใครเข้ามาถึงหลังครัวนะคะ
รายการนี้รายการแรกที่เข้ามาหลังคอก

เจริญค่ะ

หนูดูกั้งของแม่จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
เป็นตัวเลยสดมาก
เราใช้ปูก้อนห้าตัวโล

เราจะทำแบบเน้นเนื้อปู

อันนี้แบบเขาเรียกไส้ทะลักนะคะ
ลูกหนึ่งก็อยู่ในห้าสิบบาท
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของแม่เจริญนะคะ
ก็มีห่อหมกโป๊ะข้าวนะคะ

เป็นน้ำปลามะนาวทำวันต่อวันเลย
ของเราที่ดีอย่างหนึ่งคือว่า
ที่ลูกค้าติดเพราะว่าเราใช้น้ำพริกใต้

ลูกค้าเข้ามาเนี่ยอยากกินก๋วยเตี๋ยว
แม่ก็เอากั้งมาใส่เย็นตะโฟ
มีกุ้งมีกั้งอะไรจัดให้อลังการ

ต้องมาหาแม่เจริญอย่างเดียว

ร้านเราจะเปิดแปดโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ
ถ้าลูกค้าคนไหนอยากทานเย็นตะโฟ

ห้อยจ้อโคตรปูห้อยจ้อปูทันลักห้อยจ้อกั้ง

ค่ะขอบคุณนะคะจากแม่เจริญค่ะ
โอ้โห

ไปขอโอกาสที่จะได้ไปที่นั่นสักครั้ง